วันนี้มีความคืบหน้าหลายคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคดีที่ท่านติดตามมาตลอดนะฮะ
คดีที่บังปะอินเรื่องของน้องหญิงนะครับ
คดีที่เขาชีจันทร์ของน้องสปายกับน้องฟอส
แล้วก็คดีของไฮโซสาวเชอรี่ที่ถูกไนโก้ฆ่าจนเสียชีวิต
แต่ละคดีมีความคืบหน้าที่มีนัยสำคัญแล้วก็น่าสนใจมากนะคะ
อยากจะจบรายการสักเที่ยงคืนค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันค่ะ
คือทุกคดีเนี่ยมันมีเงื่อนงำปริศนาความลึกลับซับซ้อนนะ
ใช่ค่ะ แล้วตัวละครก็เยอะด้วยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปก็แล้วกันนะครับ
คดีไหนที่สำคัญแล้วมีจุดเกิดเหตุต่าง
มีตัวละครมีผู้ต้องหาในคดีเข้ามาเยอะเนี่ย
เดี๋ยวเราทำกราฟิกให้ดูง่ายอธิบายกันชัดเพิ่มเติมด้วย
จะได้เข้าใจแล้วก็ไม่สับสนปนกันในแต่ละคดีด้วยนะคะ
แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยผมพาไปที่นครปฐมก่อนนะครับ
คือมันมีคดีที่เห็นแล้วก็สังเวทใจ
เราเห็นข่าวบ่อยครั้งก็คือการที่คนร้ายเข้าไปเงิน
ขโมยเงินในตู้บริจาคตามวัดตามโบสถ์ตามสาราอะไรพวกนี้

แต่ทีนี้คนร้ายเป็นผู้หญิงเป็นแม่

ให้ลูกที่เป็นเด็กแค่ไม่กี่ขวบเนี่ยดูต้นทาง
แล้วพอพระมาเห็นจับได้ทำร้ายถึงขั้นกระโดดถีบพระ
นี่คือลูกตะโกนบอกแม่แล้วนะแม่พระมาแม่พระมา
แม่ก็เดินออกมาจากโบสถ์กำลังจะเข้าไปขโมยเงิน เนี่ย

ค่ะแล้วก็โอ้โหเนี่ยทำร้ายพระแบบนี้

แล้วพระท่านบอกว่าเคยก่อเหตุขโมยเงินขโมยของในวัดหลายครั้ง

พอหลวงพี่ท่านหันหลังนี่กระโดดถีบเลยแล้วยังตามเข้าไปอีก
จังหวะที่ไปทำร้ายอยู่ด้านหลังเนี่ย
มันมีพุ่มไม้บังพอดีนะฮะ

ก่อนที่จะพาลูกเดินออกจากวัดไป
เนี่ยเด็กผู้หญิงสองสามขวบเนี่ยค่ะ
คือแค่เข้ามาขโมยของในวัดนี่นะ
ก็ต้องบอกว่าไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วนะ
นี่ถึงขั้นทำร้ายพระแบบนี้นะครับท่านผู้ชม

อยู่ที่หน้าโบสถ์วัดกลางบางแก้ว
ในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ

ก็คือผู้หญิงคนนี้ทำร้ายพระสงฆ์
ที่เข้ามาต่อว่าว่าทำไมถึงขึ้นไป
ขโมยเงินในวัดในโบสถ์

แล้วทำมาแล้วหลายครั้งด้วยนะครับ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดในครั้งนี้ก็เลยทำให้

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันอังคารที่ผ่านมานะครับ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ

คุณกิติศักดิ์ก็เดินทางไปที่วัดนี้นะครับ
วัดกลางบางแก้วตำบลท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนี่ฮะหลวงพี่ท่านนี้ท่านชื่อว่าพระกิติศักดิ์กิจธนาสิทธิกูลนะครับ
พระลูกวัดกลางบางแก้วนะครับ

ให้ดูร่องรอยบาดแผลที่ยังอยู่ที่ใบหน้ากับลำคอ
เป็นรอยแผลแดงผิวหนังถลอกเกิดจากการถูกเล็บขวนเป็นทางยาว
หลวงพี่กิติศักดิ์เล่าว่าเมื่อบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นกำลังเดินตรวจตราในวัดอยู่นะครับเพราะว่า ท่านเป็นพระลูกวัด
ที่ทำหน้าที่คอยดูแลทรัพย์สินของวัดค่ะนะฮะแล้วก็มีคนงานมาบอกว่า
มีขโมยขึ้นไปขโมยเงินในโบสถ์หลวงพี่ก็รีบเดินไปดู
ไปถึงหน้าโบสถ์เจอเด็กผู้หญิงอายุ๓๔ขวบนั่งอยู่คนหนึ่ง
นั่งอยู่ที่บันไดหน้าโบสถ์นะฮะพอเด็กผู้หญิงเห็นพระสงสัยแม่คงบอกไว้
ตะโกนเลยบอกแม่พระมาแม่พระมา แล้วผู้หญิงเสื้อสีขาวในกล้องวงจรปิด
ก็เดินลงมานะครับพอเดินออกมาพระกิติศักดิ์ท่านจำได้เลย
ว่านี่ผู้หญิงคนเดิมเลยผู้หญิงคนนี้เคยมาก่อเหตุ
ลักขโมยของในวัดหลายครั้งแล้ว ที่ผ่านมาเคยแจ้งความ
แล้วก็เคยพาไปตกลงกันที่สพนครชัยศรีแล้ว
ก็ไม่เอาเรื่องเอาความอะไรนะตกลงกันแล้วว่าจะไม่มาก่อเหตุในวัดอีก
แต่ก็มาก่อเหตุอีกช่วงที่เห็นในภาพในคลิปอะ
ที่ท่านเหมือนกับพูดอะไรไปก่อนที่จะถูกกระโดดถีบตอนหันหลังให้เนี่ย
คือท่านบอกว่าท่านต่อว่าว่ากล่าวไปว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้อีก
ทำให้นางสาวอรวรรณไม่พอใจนะฮะต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วตอนที่ท่านหันหลังเนี่ยก็กระโดดถีบเลย
แล้วก็ยังเข้าไปทำร้ายด้วยการขวนด้วยการตบหน้าอีกหลายครั้งนะครับ
คือหลวงพี่กิติศักดิ์ท่านบอกว่าตอนนั้นท่านก็พยายามป้องกันตัวเองนะ
ด้วยการผลักนะครับก็ผลักไปจนหญิงสาวคนนี้ล้มลงนะครับ
แล้วท่านก็ตะโกนเรียกให้คนมาช่วยผู้หญิงคนนี้ก็เลยลุกขึ้น
แล้วก็อุ้มลูกแล้วก็หนีไปนะครับ
หลังจากนั้นก็นำเรื่องไปบอกท่านเจ้าวาดแล้วก็วัยยาวัชกรของวัด
แล้วก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิด เป็นหลักฐานไปแจ้งความ
พอพระขึ้นไปยืนอยู่ตรงกระดายปุ๊บ
ก่อนที่พระจะถึงกระดายเด็กที่ดูต้นทานก็ตะโกนเรียกแม่แม่พระมา
โยมผู้หญิงที่อยู่ในโบสถ์ก็เดินลงมาก็ยืนอยู่เฉย
แล้วจังหวะที่ว่าลงมาถึงกระดายขั้นที่พระยืนอยู่
พระก็ถามว่าโยมไหนบอกว่าจะไม่มาวัดอีกแล้วไง
แล้วโยมก็บอกว่าก็ชี้มือด่าพระว่ามึงเป็นใครลักษณะนี้
แต่ว่าคำหยาบเยอะโยมไม่เขาเอ่ยถึงนะลักษณะนี้
แล้วพอจังหวะพักก็กะว่าจะยกโทรศัพท์โทรหาหลวงตาเปี๊ยกคือกล้องวงจรปิดอยู่ที่หลวงตา
จังหวะหันหลังก็กระโดดถีบพระเลย
พระก็หันกลับมาว่าโยมทำอย่างนี้กับพระได้ไงก็เอามือตะกุยหน้าพระประมาณนั้น
พระก็เลยถอยก็เห็นว่าเป็นศรีกาแต่ที่ไหนได้โยมเขาวิ่งเข้ามาปี่มาเลย
ปีเข้ามาตรงเวพระอีกแล้วก็มาหยิบแจกันแก้วตรงข้างโบสถ์กะว่าจะตีพระมั้ง
พระก็เลยไม่ไหวจังหวะที่ก้มหยิบพระก็เลยไปเหยียบมือเขา
คือไม่ให้หยิบขึ้นมาได้และจังหวะนั้นพระไม่รู้จะทำไง
เขาก็เลยต้องผัดยมก่อนผัดยมแล้วก็กระชากล็อกคอ
อย่างที่โยมเห็นคร่าวมันจะเป็นอย่างนั้น ไม่งั้นโยมก็ไม่หยุด
ต้องอธิษฐานสะดอกเคาะทำบุญ

กรรมนี้มันไม่ใช่ติดตัวเราในชาติเดียว
ชาติหน้าก็จะตามเราไปด้วย
พระท่านจริงพูดดีนะคือคนไปทำบุญไปสะดอกเคราะห์แล้วคุณไปเอาเงินเข้ามา

เคราะหกรรมอะไรของเขาเนี่ยคุณเอาไปหมดเลยนะคุณรับไปเคราะห์ไปหมดเลยนะน่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นพวกที่เข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคในจุดต่างของวัดแบบนี้

เคยคือ เมาหรือเปล่าอะคือปกติไหมคนปกติไม่น่าจะทำพระได้แบบนี้อะ
ก็เนี่ยครับทางตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกศรีหเดชสะกอบแก้วท่านภูมิกับการสพนครชัยศรีเจ้าของท้องที่
บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งความจากทางวัดก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ครับ
แล้วก็สามารถไปควบคุมตัวนางสาวอรวรรณได้ที่บ้านพักนะครับ

ซึ่งก็คือทางผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเสพยาบ้ามา

มีลูกสามคนไม่มีงานทำ

นะ จากการตรวจประวัตินะครับ
ยังพบว่านางสาวอรวรรณผู้ต้องหาเคยก่อเหตุเข้าไป
ลักขโมยเงินงัดเงินในโรงศพรับบริจาค
วิหารหลวงปู่บุญที่วัดกลางบางแก้วมาแล้ว

กรกฎาคมก็พยายามจะไปก่อเหตุอีกแต่ว่าไม่สำเร็จ
เนี่ยฮะภาพเดิมเขาก็มีฮะหลักถงหลักฐานเขามีหมดนะครับ
จนกระทั่งครั้งล่าสุดก็คือที่เกิดเหตุที่หน้าโบสถ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ซึ่งพระกิติศักดิ์ท่านมาพบเข้าแล้วก็มาตักเตือนก่อนจะถูกทำร้าย
นางสาวอรวรรณเนี่ยยังติดยาเสพติดอย่างหนัก
ชอบก่อเหตุตระเวนขโมยลักทรัพย์ตามวัดต่าง
โดยวิธีการก็คือพาลูกสาวคนเล็กไปด้วยทุกครั้ง
เพื่อตบตาที่วัดว่าเหมือนกับว่าแม่พาลูกมาไหว้พระ
จะได้ไม่จับพิรุษจับสังเกตมาก
แล้วก็อีกทางหนึ่งคือให้เด็กคอยดูต้นทางให้
บอกลูกเอาไว้ว่าถ้าเห็นใครมาเห็นพระมาก็ให้ตะโกนบอกแม่
โอ้สงสารเด็กอะไม่อยากจะให้เด็กต้องมาทำอะไรแบบนี้
แล้วเด็กยืนดูอยู่ตอนที่แม่ถีบพระ

อ่าเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานะครับ
ก็คือทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่น
ข้อหาเสพยาเสพติดข้อหารักทรัพย์
และข้อหาพยายามลักทรัพย์
ตำรวจพาตัวไปฝากขังที่ศาลแล้ว

โอ้เนี่ยคุณติคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเรานะ
พอลงพื้นที่ไปที่วัดเนี่ยก็ไปคุยกับชาวบ้าน

เขาบอกว่าก็เห็นผู้หญิงคนนี้ไปก่อเหตุในวัดเนี่ยบ่อยนะ

วันหนึ่งเข้าวัดไปสองสามครั้ง
ไม่ได้ไปทำบุญทำอะไรไปคอยเดินดู

แล้วพอแบงค์ติดกาวขึ้นมาเนี่ยก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้

เพราะมันช่องเล็กเอาไม้ติดกาวเนี่ย
แล้วชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเคยพยายามจะเตือน
แต่พอเตือนแล้วเนี่ยโดนด่าโดนว่าแล้วก็ถ้อยคำที่ด่าแบบหยาบคายมาก
หลังชาวบ้านก็ไม่กล้าเตือนแล้วอะ
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยนะคะ
ทำท่าทำทางเหมือนไปดูตามวัดตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่ได้ดูอย่างเดียวไม่ได้ไปทำบุญ
ตั้งใจจะไปแบบรอจังหวะปลอดคน
แล้วก็ขโมยเงินจากตู้บริจาคเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวให้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเล่าให้ฟังนะคะ อันดับแรกก็โบสถ์ ขึ้นไปเพราะมันมีตู้ตู้ตู้ต่างของวัดคนมาบริจาคทำบุญไหว้พระอย่างเงี้ยแล้วก็อันดับมาก็มา
ถ้ามีคนมองมันก็จะออกไปก่อน ถ้าไม่มีคนมองมันก็ปื๊ดปื๊ดแม่ชีเนี่ยบางทีเขาก็ไปฉันข้าวเขาก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง ไอ้เรื่องนี้คนก็เห็นเยอะแยะถ้าก็ไม่มี
เขาก็เข้าไปเอาเลยอะเขาไม่สนใจถ้ามีเกินถ้าอย่างถ้าผมอยู่
ผมก็บางทีก็ให้คนเดินเข้าไปบางทีก็
พี่อ้อยพี่อ้อยร้านน้ำแข็งตรงนี้
มาอีกแล้วก็อย่างนั้นแหละ
เห็นบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็เคยโดนจับมาแล้วที่นี่ใช่ไหมครับ

เคยแล้วก็เขาก็ปล่อยอะ
เมื่อเขามางัดไอ้ตู้ลงศพ
เขาก็บอกว่าขโมยขโมยตะโกน
เขามาวันไม่ต่ำกว่าสามรอบ
เราก็ไม่ได้คุยไม่ได้ปากปำเขาหรอก
เหมือนเขาต้องการตังค์อะ เนี่ยครับ

เพราะไปเตือนไปอะไรก็โดนด่าเนี่ย

ทีนี้เราไปเจอกับญาติของผู้หญิงที่ก่อเหตุนะคะ

นางสาวอรวรรณก็เคยอยู่ด้วยกันกับญาติคนนี้ค่ะ

แต่ว่าเธอได้ขอให้ย้ายออกไปข้างนอก
พฤติกรรมของนางสาวอรวรรณเนี่ยก้าวร้าวนะ

แล้วก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำอะค่ะ
พอออกไปอยู่ข้างนอกก็ยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้นะคะ

บอกกับสามีของนางสาวอรวรรณให้รับรู้นะ

เมื่อเช้าสามีของนางอรวรรณก็โทรไปหาญาตินะคะว่า
ให้ไปรับลูกสาวคนเล็กมาอยู่ด้วย

เพราะว่าสามีของอรวรรณเนี่ย

คือตำรวจบอกว่าพอเขาจับอรวรรณได้เนี่ย

ทีนี้เด็กลูกทำยังไง

พ่อไปทางเนี่ยพ่อก็ติดคุกแม่ก็ต้องเนี่ยถูกดำเนินคดีเนี่ย
เด็กยังถามหาพ่อตลอดนะคะ
ญาติบอกแบบนี้นะคะคือเด็กติดพ่อ
ส่วนแม่ก็เด็กไม่ค่อยสนิทมากด้วยเท่าไหร่
คือแม่ก็มักจะพาลูกสาวไปตระเวนก่อเหตุ
ไปขโมยของลักทรัพย์ในวัดเนี่ยค่ะ

ญาติบอกว่าลูกของนางสาวอรวรรณเนี่ย

คือพอแม่พาไปก่อเหตุแบบอย่างนี้

ไม่คิดว่าจะกล้าทำกับพระขนาดนี้นะคะ
แล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่พม.
ก็คือทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ไปที่บ้านเขาเป็นห่วงเด็กไง

ก็เลยไปดูความเป็นอยู่ของเด็กว่าเป็นยังไงนะคะ

เขาแทบจะจะฆ่าป้าเลยล่ะ

เขายกหินจะทุ่มเลยอะ
เดี๋ยวก้อนอีกสี่แพ็คอะหน้าบ้านบอก
ตอนหลังเนี่ยรู้สึกเขามีพฤติกรรมแปลกเปลี่ยนไป
ก็ได้ข่าวมาเรื่อยว่าเขาติดเขาติดยาเสพติด
เมื่อก่อนเขาล่าเริงแต่ตอนนี้เขาเป็นเด็กเงียบ
เงียบ เงียบ อืมเงียบเงียบ

สดใสพอแม่พาไปก่อเหตุแบบนี้บ่อย
ซึมเป็นคนซึมไม่พูดไม่จา
ก็อย่างน้อยเจ้าหน้าที่ก็มาดูแลให้แล้ว

ยาเสพติดเนี่ยไม่เคยให้ให้คุณอะไรกับใครนะ

การลักขโมยลักทรัพย์แล้วก็ถูกจับจนได้นะครับ